สูสีนะครับกระแทกซ้ายเสียบซ้าย

สิงห์พยัคฆ์บริเวณหางคิ้วทางด้านซ้ายครับ

จังหวะถอดแขนมาฟันแต่ละทีของทางด้าน
เจ้าเงินแท้นี่อันตรายครับ
สิงห์พยัคฆ์ยังคงเบียดเข้ามาเสียบด้วยเขาขวา
หวะล็อกในกดแขนไว้เสียบด้วยเขาซ้ายคืนเลยครับเงินแท้

ขวาแยกออกมาอีกครั้งครับ

เออ

ไปครับ โอ้โห แล้วต้องบอก

จะเดินหน้าเดินเครื่องต่อครับ
ทิ้งด้วยหมัด

ขวาแยกออกมาอีกครั้งครับ